วัคซีนเต็มแขนตอนนั้นก็ล้อกันวัคซีนเต็มแขน
บางทีพี่มันตอนใหม่ๆพี่ก็อึดอัดอึดอัดจนน้ำตาไหล
ฝ่ายตรงข้ามก็เอาภาพที่พี่น้ำตาไหล

ที่ร้องไห้เพราะว่า เห็นพวก คุณหมอคุณพยาบาลเขาทำงาน

เขาบอกว่าไม่อาจจะเป็นทุนสีเทาหรือไม่อย่างไรอะไรอย่างนี้ครับ
ก่อนมาบริจาคเลไปเล่นป๊อกเด้งมา
แล้วเลยก็ได้เงินมาแล้วมาบริจาคพรรค
พี่ไม่รู้นี่ว่าเมย์ไปเล่นก๊อกด้วย

ผมว่า ประชาชนคนไทยเขาเกลียดการโกงบ้านโกงเมือง
ไม่ต้องไปพูดให้มันว่าไอ้นี่เงินภาษีประชาชนไม่มีประโยชน์

ที่คุณอนุทินชาญวีรกูลมาให้เกียรติทานข้าวกับผมเลย

ไข่เจียวกัญชาพะโล้กัญชาและลาบหมูกัญชา
ต้องถือถือว่าให้เกียรติผมมากนะครับ

นำนโยบายของผมมา ทำเป็นอาหารให้ทานด้วย

ทานง่ายมากครับ ผมทานได้ทุกอย่างครับ

เอ้ผมถามหน่อยสมัยก่อน เห็นเขา เวลาไป รุ่นคุณ ตา
อร่อยกรอบนะ เสียงนี่กรุบกรอบเลยนะฮะ อืม
เสียงเหมือนตอนภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลนะ
จัดตั้งรัฐบาลนะคุณอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยนะ

สมัยก่อนเขามักจะตีกอล์ฟแล้วคุยเรื่องสำคัญสำคัญน่ะ
แต่สมัยนี้ทำไมเขากินข้าวแล้วคุยเรื่องสำคัญสำคัญกันนะ

ถือว่าเป็นผู้จัดการรัฐบาลชุดนี้นะครับ ใช่ใช่

เมื่อเรา ครบวาระการทำงาน

แล้วก็แวะ ไปขอนัดทานข้าว

แล้วพอภาพมันออกมาคนก็ตีความการเมืองว่า

ภูมิใจไทยกับพลังประชา
รัฐจะกลมเกลียวกันถึงสมัยหน้าหรือสมัยไหนๆหรือชาติหน้าก็แล้วแต่
ผมว่าคนไปตั้งความระแวงการเมืองมากเกินไป
จนการขยับตัวยังไงเนี่ยมันไปตีความหมด

นักการเมืองรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคสส ก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งครับ
ต้องการมีสังคมเหมือนกันต้องการมีเพื่อน ต้องการมีมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น

มันการอย่างอย่างคราวที่แล้วที่ไปพบท่านพลเอกประวิตรก็คือเป็นมารยาท
แต่กับบางคนเราไม่มีตัวเชื่อม ใช่ไหม เขาก็ไม่เคยโทรหาเรา ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มันก็ไม่มี อะไรที่จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องพบกันในลักษณะกันเองอย่างเงี้ย
ใช่ไหมแต่ละคนก็มี character ต่างกันไป
เราก็ต้องถือว่าอันตรงไหนที่เราสะดวกใจสบายใจทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ไปผมผมง่ายอยู่แล้ว ใครชวนผมไป กินโอ้ยิ่งชวนชวนไปกินไปใหญ่เลย อ่า
ฝ่ายค้านชวนไปทานทันไหมฮะอย่างเพื่อไทยชวนไปไหมได้
ฝ่ายค้านนี่ท่านท่านโจ้อะยุทธ พงศ์จรัสเสถียร ไปทาน ที่ไหนผมก็ไปวันเกิดท่านปีนี้ไม่ได้ไปครับชวน เหมือนกัน
แต่ปกติไปไปก็สนุกนะครับร้องเพลง เฮฮา ได้นั่งคุย นะครับ อืม ครับ
แลกเปลี่ยนความความเห็นอะไรต่างๆทางการเมือง ที่จะกินใบกัญชาให้ดูนะ อืมอืม
โชว์หน่อยฮะ ก่อนที่จะไปคุยบนโต๊ะ นี่โชว์หน่อย อะอืม
เราเริ่มเข้มข้นกันแล้วเดี๋ยวลองลองไปคุยที่โซฟาได้ไหม

ถ้าเกิดคนกินอยู่ด้วยโรคซ้ำ
ซ่อม ให้เรา ให้เราร่วมด้วย ไม่งั้นเขาจะอึดอัด แสดงว่า
ถือว่าเป็นการจบบทสนทนาที่สวยงาม ตามโบราณว่าไว้
นี่เป็นลูกเชื่อฟังพ่อแม่เชื่อมาตลอด
ครับมาเดี๋ยวเชิญพี่หนูคุยที่โซฟากัน

เด็กๆก็ประสบความสำเร็จในทุกอย่าง

ที่ถามก็คือพี่หนูไม่เคยฝันว่าอยากจะเป็นนักการเมืองตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
เพราะคุณพ่อเป็นนัก การเมืองนะ อ่า ตอนเด็กๆไม่รู้จักนักการเมือง
อยากเป็นอะไรอยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหาร

ตอนเด็กๆเห็นเขาสวนสนามวันราชวัลลภ แหม เท่
อยากจะไปเดินสวนสนามกับเขาบ้าง ค่ะ
แล้วสักพักนึงก็อยากเป็นอยากเป็นคุณพ่อ
นั่งทำงานกิจการใหญ่โตเดินทาง ไปไหนมาไหน
ดีลธุรกิจก็สนุกเห็น
เห็นนายกเท่ๆอย่างพลเอกชาติชายชุนวัน ใช่

ดูแบบ ผู้นำของประเทศต้องอย่างนี้สิอะไรทำ
ก็อยากจะมีฟอร์มแบบนั้น

เพราะตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าจะเข้าการเมือง
ตอนเด็กๆพี่หนูค่อนข้างซ่าพอสมควรนะให้

ก่อนสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็คือชอบแต่งรถซิ่ง

แต่เป็นเกเรในเรื่องไม่เรียนหนังสือ
ไม่ใช่เกเรในเรื่องติดยา เสพ ติดอะไรไม่มี ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่นิดหน่อย ครับ

ก็ผู้ชายผู้ชายขับรถซิ่งโดดเรียน
ไปตีสนุกอยู่ในห้องสนุกทั้งวันทั้งคืน

แล้วมันได้บทเรียนอะไรจากการสร้างณปัจจุบันบ้าง
ผมว่า มันก็ทำให้เราสมบุกสมบัน

สามารถมีชีวิตที่ได้ทุกรูปแบบ
แนบดินเลยก็อยู่ได้ ครับ
บางทีบางครั้งจำเป็นต้องเข้าไป ในวงฮารูฮาราบ้างก็ไม่มีปัญหา
ไม่ได้ทำให้ใครต้องรู้สึกอึดอัดใจ
ถ้าเราบริหารแล้วเราพยายามไม่ก้าวก่ายไปแทรกแซงทีมงานของเราเนี่ยงานมันก็จะออกมาดี ค่ะ
เราต้องรู้จักเฉลี่ยความรับผิดชอบ ความรับทั้งผิดรับทั้งชอบ อืม ครับ
แต่ถ้าดีที่สุดคือผิดเนี่ยรับรับให้เขา
ถ้าเป็นนายคนใช่ไหม แบ่งให้เขา ซึ่งตรงนี้พี่ถือว่าพี่โชคดี เพราะพี่มี ครับ
Character นั้น เหมือน ในช่วงสถานการณ์โควิด พี่ไม่เคยพูดว่าที่ผมทำอย่างนี้เพราะคุณหมอทีมงานบอกผมแบบนี้ พี่ อืม
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าพี่เชื่อมั่นทีมงานของพี่ว่าเขาทำแน่ๆ
แต่คนอาจจะใจร้อน มีสถานการณ์ รุน เอ่อ วิกฤตการณ์โรคระบาดก็ รอไม่ได้ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับ
ตอนนั้นโดนทัวร์ลงโอ้โหคุณอนุทินเป็นไงบ้างครับ?
โอ้โหน่วมจริงต้องรอเวลาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง
ใหม่ก็รู้สึกน่วม ไม่น้อยใจหรอก
เพราะว่าถ้าเราทราบว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วทัวร์ที่ลงมันก็ไม่ใช่เป็นทัวร์ที่ลงจากคนที่ ตั้งใจจะลงอย่างเดียวใช่ใช่
มีคนจัดมาก็เยอะ เพราะหวังผลประโยชน์ทางการเมืองโหดร้ายมากนะ
เอาเรื่องสุขภาพชีวิตของประชาชนมาเป็นเรื่อง การเอาเอารัดเอาเปรียบทางการเมือง ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่อย่างที่พี่เรียนก็คือว่าเราเชื่อมั่นอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขที่เชื่อมั่นทีมงานมาก ครับ

พี่เต็มใจเทค ทัวร์เหล่านี้คนเราก็มาถึงตรงนี้แล้วอะ ค่ะอืม
ก็เป็นรองนายกแล้วต้องมา ดูกระทรวงสาธารณสุข ไกลเกิน ฝันละ
ในช่วงที่มันมีสถานการณ์ระบาด

พี่ก็อึดอัดอึดอัดจนน้ำตาไหลฝ่ายตรงข้ามก็เอาภาพที่พี่น้ำตาไหล ไป บอกไอ้ขี้แย นะขี้ แงแค่นี้ทำไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ถูก อืมค่ะ อืม

ที่พี่น้ำตาไหลพี่ร้องไห้เพราะพี่ร้องไห้เพราะว่า

พี่ไม่ได้โดนนะ พวกเขาโดนด้วย แล้วพี่เห็นเขาแบบเขา เขาเขานิ่งเขา โดนก็โดน ทำงานต่อไปไม่มี ความยี่หระ อืมใช่ ค่ะ
เห็นแพทย์พยาบาลที่บอกว่าติดโควิดแล้วไม่ยอมหยุดงาน
ถ้าติดปุ๊บแยกคนไข้ที่เป็นโควิด แยก บุคลากรที่เป็นโควิด
เห็นแบบนี้นี่ ถ้าเราแล้วแล้วแล้วยังถูกด่าเนี่ย
เราเป็นผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบหน่วยงาน
เราก็รู้สึกตื้นตันรู้สึกแบบโอ้โหนี่
แล้วเวลาพูดชื่นชมเขา น้ำตามันก็ไหลออกมา ค่ะ อืม
มันก็สะอื้น โอ้โหถ่ายรูปรูป ค่ะ อืม
แล้วก็บอกยอมแพ้แล้ว หมดสภาพขี้แง
ถ้าเราอ่อนไหวไปด้วย มันก็คงไม่เป็นแบบนี้ ครับ
ตอนนี้ภูมิใจไทยถูกบททดสอบท้าทายอีกหนึ่งบททดสอบนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสีส้ม ต่างๆนานา
สายสีส้มเรื่องเกี่ยวกับทุนที่มอบให้กับพรรคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้สิ่งต่างๆที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้เป็นบทท้าทายที่สุดในชีวิตไหมครับ?
ไม่ใช่เลยครับ รถไฟฟ้าสายสีส้มเป็นภารกิจ ค่ะ
ในฐานะที่ กระทรวงคมนาคมกำกับดูแล
ข้อคอรหาต่างๆมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเช่น
รับเงินไปแล้ว สามหมื่น ล้านเข้าบัญชีธนาคาร
จุดๆ ที่สิงคโปร์ แค่สิงคโปร์พอ ครับ ใช่ อ่าสิงคโป
สัญญายังไม่พ้น ยังไม่เซ็นเลย
เรื่องอนุมัติยังไม่ถึงกระทรวงเลย ครับ

เขาบอกเขามีหลักฐานนะครับท่านอนุทิน
รออยู่เนี่ย ทำไมไม่ออกมาสักทีล่ะ

ถ้าจะพูดถึง ตระกูลชิดชอบ ครับ
เขาอยู่มาตั้งแต่รุ่น ปู่เขาแล้ว

เป็นเรื่องของ ตระกูล ที่ชอบ ตระกูลชิดชอบเขา
ซึ่งก็ต้องไปชี้แจงอ่า

ท่านศักดิ์สยามชี้แจงไม่รู้กี่รอบ

เจ้าของที่การรถไฟก็ออกมาชี้แจง ครับ
ส่วนไหนเช่าก็มีสัญญา นะครับ ครับ

บุกรุกไม่มีไม่มี แน่นอนเออนี่ ชัดเจน

คนที่โปรไฟล์ทางการเมืองอย่าง

ใครเมื่อไหร่ก็ตามมีคนหยิบเรื่องพวกนี้มา
เขาต้องมีหน้าที่นำ พิสูจน์ ชี้แจงใช่
ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ ก็ซวยไป

ไม่มีใครช่วยได้พรรคภูมิใจไทยไม่มีทางที่จะช่วยได้
นอกจากไม่มีทางแล้วก็ไม่มีปัญญาจะช่วยได้

เขาบอกว่าไม่อาจจะเป็นทุนสีเทาหรือไม่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ย

ห้ามรับต่างชาติ ครับ

เรวันนี้อยู่ในคุกก็ป่ะ

ถูกกล่าวหาว่า ไปทำธุรกิจสีเทามาแล้วเอาเงินมาบริจาคพรรค ครับ
ถูกไหมถ้าไม่ถูกพี่ไม่รู้ว่าเลไปเอาเงินที่ไหนมา
แต่เรวันนี้เป็นเรเป็นเรที่ปราศจากคดีใด ๆ ติดตัว
เวลามาบริจาคเงินให้พรรคมันมีกรอบเหมือน กัน ใช่ ใช่ใช่
ว่าคุณคือใคร คุณมาบริจาคทำไม ครับ

ถ้ามีคดีติดตัวติ๊กเมื่อไหร่พรรครับไม่ได้
อืม อา พรรคมีเหรัญญิก เหรัญญิกเป็นกรรมการบริหารพรรค
ถ้ารับ ก็มีโทษถูกไหมครับ
แต่ว่าก่อนมาบริจาคเลไปเล่นป๊อกเด้งมา
แล้วเลยก็ได้เงินมาแล้วมาบริจาคพรรค
พี่ไม่รู้นี่ว่าเลไปเล่นป๊อกเด้ง
ทำไมเรื่องราวเหล่านี้มันมาในช่วงใกล้เลือกตั้งครับ
ถามด้วยความรักความเคารพไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาอีกฝ่ายด้วยนะ
ถ้าถามว่านี่ความเป็นพี่ไง
ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องสกัดให้ได้
ทำไมสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นเมื่อปีหกสองเลยอะ
ตอนที่เป็นวุ้นอยู่อะ ทำไมปีห้าเจ็ดไม่เคยเกิดขึ้นเลย นั่นสิ ครับ
ตอนที่เป็นไอ้หนูอยู่ ยังไม่เป็นรองหนูเนี่ย ทำไมไม่เห็นมีใครสนใจเลย อ่า อ่า ครั
พอวันนี้เป็นแบบนี้ เรื่องแต่ละเรื่อง ที่เกิดขึ้นมาครับ
เมื่อกี้ รู้สึกอะไรอย่าง ถ้ากินกัญชาอย่างถูกวิธี กินใบไม่ ได้สูบ อืม ครับ ฮะ ครับ
ที เอช ซี ไม่มีไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ กัญชาไม่ใช่ยาเสพติด
ตอนนี้รู้สึกมึนไหม เฉยๆ เพราะเราใช้อย่างถูกวิธี ไม่มึนเลย สบายสบาย ค่ะ
ทางการแพทย์ด้วยเขาบอกใช้ แล้วเลือดลมดี มันก็จะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย อืม ค่ะ
แต่น้อยมาก ครับนี่กำลังตอบคำถามว่ากัญชาเสรีเป็นเรื่องมอมเมาของเยาวชนหรือไม่อย่างไรใช่ไหมฮะ
สูบไม่ได้ สันทนาการไม่ได้ไม่อยู่ ในร่างกฎหมาย ก็ไม่ให้ผ่านร่างกฎหมาย ใช่ ครับครับ อ่า
ก็กลัวภาคภูมิใจไทยจะเป็นที่นิยมมากเกินไปพูดแล้วทำต้องให้มันทำแล้วมันยังเหลืออีกนิดนึง
แต่อย่าเพิ่งให้มันสำเร็จ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าวิศวกรที่ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เขามีอีก กฎหมายหนึ่งที่กระทรวงสาธารณสุขได้ตราเอาไว้ประกาศ แล้วควบคุม การใช้กัญชา
เพราะทราบอยู่แล้วว่ากฎหมายกัญชาจะต้องถูกเตะสกัดแน่นอนเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนเป็นล้านล้านคน
ถ้าตรงนี้ผ่าน ก็มีความเกรงว่าพรรคของพี่เนี่ยจะ จะได้คะแนน มากขึ้น แตะเบรกไว้ก่อน ได้หน้าอะไรเงี้ยเหรอ ครับ ครับแน่นอนสิ
แต่ว่า แตะเบรกตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าภารกิจของ พรรคภูมิใจไทยที่ให้สัญญากับประชาชน
คือการปลดกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติด ปลดเรียบร้อย ทุกวันนี้กัญชาไม่ใช่ยาเสพติด ครับ ใช่
ไม่อยู่ในทะเบียนยาเสพติด เรื่องการ ออกกฎหมาย ไม่ได้เป็นเรื่องที่สัญญากับประชาชน ค่ะ ค่ะ
เรื่องการออกกฎหมายเป็นเรื่องการบังคับใช้ให้ เกิดความเรียบร้อย ค่ะ
แต่ ในเมื่อกฎหมายไม่ออกรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องถูกสกัด
ก็ใช้ กฎหมายสาธารณสุข กำกับ ควบคุมไปพลางๆ ครับ อืม
กฎหมายที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ของกระทรวงสาธารณสุข รุนแรงกว่ากฎหมายกัญชา

แต่ไม่มีอันตราย ทั้งสองอย่าง ครับ อืม
ถ้าวันนี้อนุทินชาญวีรกูลได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะสามเรื่องที่เราจะเห็นแบบเร่งด่วน

คุณภาพชีวิต สุขภาพของพี่น้องประชาชน ดีขึ้นแน่น ครับ อืม
ครับ เพราะว่าพื้นฐานของการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาสี่ปี
ได้ทำไว้ นะครับ ทุกวันนี้คนไทยฟอกไตฟรี
ฉายแสงมะเร็งได้แทบทุกจังหวัด ใน ประเทศไทย คนชอบ มากนะค่ะ
การเข้าถึงระบบหลักประกันสุขภาพรักษาได้ทุกที่ ค่ะ
ไม่ใช่ทุกโรคอย่างเดียว เกิดแล้วนี่ ไม่มั่นใจนะ ค่ะ
ผู้สูงอายุ มีการดูแล จากรัฐอย่างเต็ม ที่ คนไทย อืมค่ะ ค่ะ อืม
จะมี กรมธรรม์ประกันชีวิต นะครับ อ๋อเหรอฮะ
เมื่อเสียชีวิตไปทายาทก็ รับค่ากรมธรรม์นี้ไป ค่ะ ค่ะ
โอ้ดี ครับ ครับ รายละ หนึ่งแสน บาท เมื่ออายุครบ หกสิบ นะครับ
นี่คือนโยบายต่างๆที่ภูมิใจไทยเตรียมไว้แล้ว ก็ก็ต้องถือว่าในส่วนของความเป็น อ่า
การดูแลประชาชนให้มี คุณภาพชีวิต ในระดับที่ เขาจะไม่ต้องลำบาก ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ต้อง เสียสุขภาพจิตด้วยความกังวลเมื่อแก่แล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ ด้านการคมนาคมขนส่ง ประเทศไทยเราจะต้องเป็น
ที่เราเชื่อมทั้งตะวันตกและตะวันออก
มันก็จะเป็นแหล่งที่จะทำให้เกิด การลงทุนมากมายในเรื่องของการเป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้า
การประกอบสินค้าแหล่งผลิตพลังงาน
จะไม่มีประเด็นในเรื่องของแบ่งแยกดินแดน ประเทศไทยต้อง มีคลองมาขวางกั้นไม่มี โอ้ตื่นตาตื่นใจนะฮะค่ะ
ครับ เพราะรู้ว่าตรงนั้นเป็นสิ่งที่เป็นความกังวล ของหลายๆฝ่ายเราก็ไม่ไปทำ ครับอืม คุณสมบัติที่ดีของนายกในโลกอนาคตสำหรับ
อนุทินชาญวีรกูลต้องเป็นผู้นำแบบไหนครับ คนที่สำคัญที่สุดคือประชาชน ต้องรับฟัง ต้องเคารพ อืม ครับ
แล้วต้อง ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับเขา
สอง ต้องกล้าตัดสินใจ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง อืม ค่ะ
โดยไม่ชักช้าสามอย่างที่เรียนต้อง กล้ารับผิดชอบ

แล้วก็ต้องทำให้ประเทศของเราเนี่ยสามารถมีที่ยืนในเวทีโลกได้

ต้องนำความผาสุกทุกๆอย่าง มาให้กับชนในชาติ ค่ะ

แต่ต้อง ดีสิ่งที่ดีที่สุดคือ
ใช่ หรือถ้าได้ ก็ต้องน้อยที่สุด
แล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบ ในทุกๆขั้นตอน ให้ได้ อืม ครับ

ใน กระทรวงที่ผม กำกับดูแลอยู่ทุกวันนี้ไม่มีเรื่องนี้ ครับ

ว่าจะต้องซื้อยี่ห้อ นี้เท่านั้น อ๋อผมเข้าใจแล้วผมเห็นเป็นข่าวอยู่
ผมก็บอกว่า ในเมื่ออย. อืม ค่ะ ได้ขึ้นทะเบียนแล้ว
เป็นร้อยยี่ห้อ ไม่มีเหตุผลที่จะกำหนดสเปค ครับ
ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนขนาดนั้น ค่ะ
ทุกคนสามารถที่จะส่งสินค้าได้ อืม
การสั่งซื้อสินค้าผู้ขายต้องมีหลักประกัน สัญญามาวางไว้แล้วครับ
ถ้าเกิดความเสียหายเรียกร้องจากหลักประกันสัญญา
กำหนดการ ไปกำหนดว่าจะต้องซื้อ ด้วยอ้างเหตุผลอะไรไม่ได้ สุดท้ายกระทรวงสา ครับ

ตรงนี้เนี่ย ทำไมทัวร์ไม่มาลง ครับ
ถามในฐานะถ้าอนุทินชาญวีรกูลได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ
การปราบปรามทุจริตต้องมากขึ้น หรือต้องเป็นศูนย์เลยต้องมากขึ้น
ทุจริตต้องน้อยลง ตอนที่เกิดเหตุโควิดใหม่ๆเลยจำได้ไหมว่า ครับ
หน้ากากอนามัยเนี่ยแผ่นหนึ่ง ขึ้นไปสามสิบสี่สิบบาทแผ่น เดียว โอ้โห ใช่
ทั้ง ที่ก่อนหน้านี้แจกฟรียังไม่มีใคร เอา ใช่ ใช่
กระทรวงสาธารณสุขมีโรงงานเภสัชกรรม องค์การเภสัชกรรม ครับ
ผมสั่งเขาเพิ่ม รายการผลิตอย่างเต็มที่ครับ
แล้วก็ ขอความร่วมมือเอกชนเพิ่มรายการผลิตหน้ากากอนามัย
เขาขายสามสิบ เราขายห้าบาท เอามาล้าง ค่ะ นี่ไง
เอาออกมา ใส่ เข้ามาในระบบ สุดท้าย ดีใจอย่างหนึ่งคือ ไอ้พวกปั่น ราคานะ อา ดีครับ เป็นไง?
ไอ้พวกพ่อค้าหน้าเลือดตอนที่คนไทย
คนไทยเดือดร้อนที่สุด ที่ไปกักตุนเอาไว้ ครับ อืม
ไม่ยอมปล่อยมันตลาดซื้อไว้เพื่อมา ขายแผ่นละสามสิบบาท เป็น ยังไงล่ะ โอ้
ก็เจ๊งกระบงไปหมด ผมผม ใช่
ผมก็ถือว่าผมก็ ผมก็ทำ ทำประโยชน์ ให้กับ ราชการ ให้กับประเทศ ค่ะ

แต่อีกขณะเดียวกันผมก็ทำด้วยความสะใจของผมว่า
ขณะที่คนไทยกำลังเดือดร้อนกันหมด
มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เห็นแก่ตัวขนาดนี้
เอาเปรียบคนอำมหิตขนาดนี้

แต่ทำให้เขาเจ๊ง ทำให้เขา ไม่ได้ตามที่เขาต้องการ ครับ ครับ
ทำให้เขา ต้องสูญเสีย ทุกอย่างที่เขาไปกักตุนสินค้านั้น

ผมก็ใช้วิธีของผมในการบริหารจัดการจน ทุกวันนี้ ครับ
สิ่งนี้มันเป็นอานิสงส์ก็คือ
เรากลายเป็น ประเทศที่ในเรื่องของเวชภัณฑ์
ถ้ามีเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ
จะไม่มีวันขาดอีก เรา นี่

ที่สมัยก่อนเรามัวแต่สั่ง ซื้อจากต่างประเทศเข้ามาโอ้โ ฮใช่
ตอนนี้เราผลิตในประเทศไทยได้แล้ว
ยาป้องกัน โรคต่างๆ อีกหน่อยอืม
ไม่เกิน หนึ่งร้อยวัน ถ้ามันมี เป้าหมายเลยนะ ถ้ามีเหตุการณ์โรคระบาดจะเกิดขึ้นใดๆในประเทศไทย ค่ะ
เราตั้งเป้าหมายว่ากระทรวงสาธารณสุขไทย จะต้องหาวัคซีนหาเวชภัณฑ์หายา ให้ ครับ อืม
มาให้กับคนไทยได้ไม่เกินหนึ่งร้อยวัน ต้องใช้เครือข่ายทั้งหมดที่มีอยู่ นี่คือ commitment เลย

ผมเกลียดการโกงครับประชาชนคนไทยก็เกลียดการโกงบ้านโกงเมือง ค่ะ
อย่าทำให้มันเกิดขึ้น ผมทำได้
สุดท้ายแล้วจริงๆนะฮะถ้าสิ่งต่างๆที่เราคุยกันต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นใช่ไหมถึงจะเปลี่ยนได้ครับ
ต้องรู้เรื่องด้วย ผมว่าเรื่องนี้ ไม่มีใครรู้ดีกว่าผม ค่ะ
มีความรู้ที่ผ่านภาคการปฏิบัติทั้งภาคเอกชนภาครัฐมา
มีความกล้าในการตัดสินใจ มีความอดทน ต่อ การบูลลี่ต่าง อืม ครับ

ณวันนี้ ผมก็เชื่อว่าผมก็ ครับ พร้อมที่สุดคนหนึ่ง

ทินแปลว่า ดวงดาวระยิบระยับ
ดวงดาวระยิบระยิบระยิบ